ต้นเรื่องของเจ้านิวธิริพันธ์พ่วงจันทร์นะครับ
ก็ทราบกันไปแล้วในช่วงเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา

ใช่ครับแล้วก็ในช่วงค่ำเย็น
วันศุกร์มีข่าวทุกคนก็งงหมดเลยว่า

นะครับแล้วก็วันเสาร์ไม่พอเปิดตัวเลย
วันศุกร์วันศุกร์ประกาศดีลปุ๊บสโมสรยังไม่ได้ออกข่าวเลย
สโมสรตอบแทนด้วยความชัดเจนเลยคือมาให้เห็นเลย

อย่างในตลาดซื้อขายนักเตะระดับโลกเนี่ย
ฟิลิเป้คูตินโยย้ายจากลิเวอร์พูลไปบาเซโลน่า

อันนี้ไม่มีเลยเนี่ยครับแล้วภาพแบบนี้แฟนก็บอกโอ้โหชัดเจนเลย
เพราะว่าทุกคนต้องการเห็นธิริพันธ์ไปที่งาน
แต่อันนี้เนี่ยไม่ใช่ไปที่งานอย่างเดียวใส่ชุดบางกอกกราสเดินขึ้นเปิดตัวเลยครับ ครับ
ส่วนเรื่องของความดราม่านะครับหลังจากที่เซ็นแล้ว
นักข่าวไปถามค่าตัวเท่าไหร่ค่าเหนื่อยเท่าไหร่ค่าตัวสามสิบล้านบาท
ก็ถือว่าเป็นอันดับสองรองจากธนบุญเกษารัฐที่ห้าสิบล้านนะครับ
ของนักเตะไทยนะที่มีค่าตัวแพงแล้วก็ค่าเหนื่อยตอนแรกมีบอกว่า ห้าแสนห้าหมื่น ต่อต่อต่อเดือน
ก็สรุปแล้วคือ สี่แสนบาท ต่อเดือน
พอเปิดตัวมาแบบนี้เนี่ยมันก็มีหลายกระแสนะ
กระแสดราม่าที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็คือ
เมื่อคุณมิติติยภัยรัฐประธานสโมสรเชียงรายยูไนเต็ด
ก็ออกมาพูดถึงของเรื่องของการย้ายทีมของทิพันธ์เนี่ย
เกิดขึ้นเพราะว่ามีมือที่สามมาแทรกแสง
แต่ทางสโมสรเองเนี่ยก็ยินดีที่จะปล่อยตัวแข้งราย

ก็เราก็ฟังมาอีกทีหนึ่งนะครับคือมีความเป็นไปได้
แต่ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมเนี่ยก็ต้องฟังความสองด้านนะครับเพราะว่านักเตะเองเนี่ย
แน่นอนเขาก็อยากจะมีค่าเหนื่อยที่เพิ่มขึ้นอยู่แล้ว

มันยังมีระยะเวลาอยู่แล้วสโมสรเขาไม่เรียกไปต่อ

มันก็ต่อรองราคาค่าเหนื่อยเพิ่มไม่ได้ไง
ก็เลยเป็นที่มาว่าอย่างนั้นอาจจะต้องย้ายไหม
ซึ่งมันก็ยังมีดีลนี้เข้ามาพอดีของบางกอกกราส
แต่ปัญหาคือว่าบางกอกกราสได้ติดต่อไหม

เรื่องนี้เนี่ยแหล่งข่าวของเราเนี่ย
ก็ได้พูดคุยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีด้วยนะครับ
แล้วก็ไล่เลี่ยงมาแบบนี้ว่ามีแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้
ก็ได้พูดว่าทิศิพันธ์เนี่ยก็ให้เอเย่นรายหนึ่ง
เข้ามาดูแลสิทธิประโยชน์หลังจากย้ายไปร่วมทีมเชียงราย

อันนี้คือจากเมืองทองไปเชียงรายเนี่ย
คือมีเอเจนนะครับในการดูแลอยู่แล้ว
แล้วก็ดิวต่อมาก็คือ
จนเป็นที่มาของประโยคที่บอกว่ามีมือที่สามเนี่ย ก็ต้องใช้เอเจนต์คือจริงๆในความหมายมือที่สามเนี่ย
ถ้าเอเย่นแบบที่เขาดูแลกันอยู่แล้วแต่แรกเนี่ยก็ไม่น่ามีปัญหานะครับหรืออาจจะเป็นแบบอื่นอันนี้เราก็ต้องไปไปหาความชัดเจนกันเอง ในมุมข่าวก็จบแล้วแหละ แต่ทั้งนี้
พอพูดมาแบบนี้เนี่ยคนนี้นี่ร้อนเลยนะ

ถึงประเด็นที่เกิดขึ้นว่าอาจจะเป็นมือที่สามหรือเปล่า
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยเจ้าดอยก็คือเป็นอดีตนักฟุตบอลทีมชาติ

ก็มีการโพสต์ตอบโต้เรื่องนี้เหมือนกัน
บอกว่าเป็นการดำเนินการตามหลักสากล
แล้วก็ไม่เคยไปกดดันตัวของธิริพันธ์ในการย้ายทีม
ซึ่งตัวของธิริพันธ์เองเนี่ยก็ยืนยันนะครับ
งานแถลงข่าวเปิดตัวที่เราทราบกันอยู่แล้วนะครับ
ว่าการย้ายทีมเป็นการตกลงกันด้วยดีทั้งสองฝ่าย

ทีมข่าวของเราในเกาะกระแสโซเชียลดีจริง
เรื่องของคนนี้ครับหวานใจของธิติพันธ์พ่วงจันทร์
แล้วก็มีข้อความที่เขียนว่าเขาไม่รักก็กลับบ้านเรา
อันนี้ยิ่งสร้างความสงสัยในเรื่องของการย้ายทีมว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ก็ที่เราเห็นกันเนี่ยอาจจะไม่มีปัญหาในเนื้อข่าว
แต่ว่าสิ่งที่เราเสนอให้เป็นข้อความหลายด้านจากคนหลายฝ่าย

แล้วก็ต้องโฟกัสกับหน้าที่ของตัวเองแน่นอนนะครับ
วินาทีนี้ก็ติดตามเชียร์กันต่อ

เชียงรายก็มีวิธีทางในการเดินหน้าต่อไปอยู่แล้ว
หลายสโมสรก็มีการเสริมทัพกันอย่างเข้มข้น

เรื่องของการเซ็นสัญญาตอนนี้ก็มีเอเย่นเข้ามาสโมสรทั้งสองฝ่ายรับการดูแลเข้าตามต่อออกตามประตู
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันต้องขึ้นอยู่กับความถูกต้องด้วยนะครับ